ภาวะเหมือนกันนะฮะผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยได้รับจดหมายจดหมายวางอยู่หน้าบ้าน
ถ้าคุณผู้ชมได้อ่านข้อความในจดหมายนะคุณผู้ชมจะตกใจมาก
เพราะว่ามีผู้ชายเขียนมาหาเธอบอกว่าตั้งแต่เธอมาอยู่ที่ห้องนี้
เรานะแอบมองอยู่นะ เราแอบ มองตัวเองอยู่นะคือเป็น จดหมายลับ
เขาใช้เรียกผู้หญิงว่าตัวเอง ตัวเองเราแอบมองตัวเองอยู่นะ ตัวเอง
เวลาตัวเองใส่กางเกงไปทำงานเนี่ยโอ้โหตัวเองหุ่นดีจังเลย
เราเห็นตัวเองแล้วเราแบบมีอารมณ์มากคุณผู้ชมเขียนไว้แบบนี้นะครับ
เราเคยไปปีนแล้วไปขโมยกางเกงในสีดำของตัวเองมา

และเรานำไปชักเขียนแบบนี้เลยอธิบายให้ผู้หญิงฟังเลยนะ
แล้วก็กินกันอะไรเนี่ยเขียนอย่างนี้เลย แล้วก็จบท้ายด้วยอะไรรู้ไหม
ถ้าคืนไหนผมจะเข้าไปลักหลับตัวเองเนี่ยอย่าตกใจนะ
คุณขวัญถ้าคุณได้รับจดหมายแบบนี้
คุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมได้รับจดหมายแบบนี้คุณกลัวไหม

นี่ฮะหญิงผู้เสียหายอายุ สามสิบเจ็ด ปีนำจดหมายปริศนาจากชายนิรนามที่วางไว้หน้าบ้าน
มาให้นักข่าวของเราได้ดูนะครับ
บอกว่าโอ้โหเห็นจดหมายอ่านข้อความ
กลัวมากเลยนะครับไม่รู้ว่าผู้ชายคนนี้จะมาก่อเหตุ
อย่างที่บอกไปจะย่องมาลักหลับฉันเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะฮะ
หญิงผู้เสียหายเล่าให้ทีมข่าวของเราฟัง

พักอาศัยอยู่กับแฟนนุ่มสองคนนี่ขนาดอยู่กับแฟนนะ

ที่ห้องเช่าของเธอก็อยู่ที่ตัวเมืองนครสวรรค์
มานานเกือบสิบปีแล้วนะไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนเลย
กระทั่งช่วงเช้าของเมื่อวานนี้ระหว่างที่แฟนออกไปทำงาน
เธอออกมาหน้าห้องเห็นกระดาษแผ่นนี้
ก็เลยหยิบขึ้นมาเปิดอ่านดูนะครับ
พออ่านเสร็จกลัวมากรู้สึกไม่ปลอดภัยอย่างถึงที่สุดเลยนะฮะ
เหมือนว่าทางผู้ก่อเหตุรู้ความเคลื่อนไหวของเธอ
จดจ้องแล้วก็แอบส่องแอบมองเธออยู่ตลอดเวลาคุณ
ไม่รู้เลยนะว่าเขาคนนั้นเป็นใคร
ก็เลยตัดสินใจเข้าไปแจ้งความกับตำรวจนะครับ
แล้วก็ร้องสื่อให้ได้เห็นจดหมายนี้นะฮะ
ก็คือกลัวเหมือนกันค่ะเพราะว่าเหมือนเขาดูเรา
ว่าเรา พฤติกรรมเราเราทำอะไรแอบเหมือนแอบมองเราอยู่
ซึ่งเราไม่รู้ว่าเขาเขาเป็นใครอะไรยังไงอะค่ะ

เนื้อความจดหมายเขาเขียนว่าอะไรบ้าง
เขาเขียนไว้ว่า สวัสดีสาวข้างบ้าน
อย่าพึ่งตกใจนะ อ่านก่อน เพราะคือเรื่องจริง
ถ้าตัวเองก็ชอบเรื่อง แล้วตัวเองจะเข้าใจผมนะ เดือนแรกที่ผมเข้ามาอยู่ข้างบ้านตัวเอง ผมแอบมองเวลาตัวเองใส่ชุดทำงาน นี่แหละฮะผู้เสียหายก็อ่านข้อความในจดหมายให้ ฟังนะมา โอ้ย
เดือนแรกที่ผมเข้ามาอยู่ข้างบ้านตัวเอง
คอมเมนต์นะบอกว่าเคยได้รับจดหมายทำนองนี้ด้วยลายมือลักษณะแบบนี้เลยส่งมาให้เหมือนกันจึงเชื่อว่าคนเขียนจดหมายน่าจะเป็นคนในซอย
หลังจากนี้จะมีการสั่งซื้อกล้องวงจรปิดมาติดตั้งไว้ที่บ้านต่อไปนะครับ
เพื่อความสบายใจแล้วก็ป้องกันความปลอดภัยแต่ที่สำคัญนะ

ขณะที่ประธานชุมชนหมู่บ้านบอกว่าภายในหมู่บ้านนี้อยู่กันอย่างสงบมาตลอดนะ
พฤติกรรมของคนในชุมชนก็อยู่แบบถ้อยทีถ้อยอาศัย
แต่คิดว่าโจรโรคจิตคนนี้ผู้ชายโรคจิตคนนี้ที่เขียนจดหมายมา
น่าจะเป็นคนที่เพิ่งจะมาเช่าอยู่ใหม่
แล้วก็คอยที่จะจดจ้องมองผู้หญิงผู้เสียหายคนนี้มานานนะครับ
ซึ่งเหตุการณ์นี้ประธานชุมชนบอกไม่ได้นิ่งนอนใจนะ
ส่งเจ้าหน้าที่ประจำหมู่บ้านเลยผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกัน
มาคอยดูลูกบ้านอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นหลังของผู้หญิงคนนี้

คุณจดหมายนี้น่ากลัวมากนะครับ